เริ่มกันที่ข่าวดีข่าวแรกกันเลยนะคะ

คามิกาเซสองคนค่ะ

เรียบร้อยแล้วนะคะคลอดแล้ว
ค่ะคุณผู้ชมค่ะมากใช่ค่ะ

ว่าได้รับของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิต

น้องไคเดนเด็กชายขุนพล

น้ำหนักตัวของน้องสามพันสิบกรัม

เขาบอกว่าขอให้หนูเติบโตมา

จะคอยสนับสนุนหนูทุกย่างก้าวของชีวิตหนู

รักหนูนะครับลูกชายคนเก่งของแม่
โอ้โหคุณแม่สวยมากนะขนาดนั้น

แต่ตอนคลอดนะคะอีกหนึ่งคนค่ะ

น้ำยาออกฤทธิ์แล้วจ้า
วินดูวานค่ะเฮลั่นอวดที่ตั้งครรภ์ของปุ้มปุ้ยภรรยาคนสวยนะคะ

อันนี้ท้องชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ
ตอนนี้เขาก็เตรียมเป็นคุณพ่อคุณแม่สายแซ่บของวงการไปแล้ว
บันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกครอบครัวเลยนะจ๊ะ

คุณพ่อเขาฮาตลอดเลยนะ

เล็กนะน้องแต่ท้องนะครับ
ตัวเล็กหมายถึงตัวเล็ก
ใช่ ภรรยาเขาตัวเล็กนะคะ

นะวงการบันเทิงเรา พูดถึงน้องๆ